เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงแล้วลิบ
ได้เสียงชื่นชมจากคนทั่วโลก
ว่าประเทศไทยร่วมมือร่วมใจกันดี

มีการแถลงการผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าขอขอบคุณทุกคนและขอเชิญชวนทุกภาคส่วนครับ
มามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาและกำหนดทิศทางของประเทศไทย
โดยบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยรัฐบาลจะปรับการทำงานเป็นเชิงรุกมากขึ้น
เราเห็นภาพนี้ท่าทีท่านในการแถลงข่าวเปลี่ยนไปนะ
จากเดิมจะยืนบนโพเดียมใช่ไหมจะพูดไปอันนี้มานั่งแบบอะมุมเท่แบบนี้แล้ว
สบายขึ้น สบายขึ้นสบายขึ้นรีแลกซ์มากขึ้นท่านก็พูดไปเล่าไป
ก็เชิญชวนเข้ามาให้ประชาชนทุกคนเป็นผู้ประเมินผล
เพราะว่าต้องการให้ประเทศไทยเป็นตัวอย่างในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจ
หลังประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาแล้วก็มีเสียงชื่นชมจากทั่วโลก
ว่าประเทศของเรารับมือกับโควิดสิบเก้าได้ดีที่สุดนะฮะ
เอาไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของท่านนายกนะครับ
ขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรี และผมจะติดตามกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด
เพื่อให้เกิดผลสำลิดขึ้นจริงอย่างมีประสิทธิภาพ
ดิฉันว่าคนไทยทุกคนยินดีนั่นแหละที่จะให้ร่วมทำงาน
ร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมประเมินแต่ทีนี้ถามต่อว่าถ้าเกิดว่าร่วมแสดงความคิดเห็น หรือประเมินต่างๆแล้ว ทางรัฐบาลยอมรับไหม

เสียงของประชาชนจะมีน้ำหนักเพียงพอไหม

ส่วนเรื่องของโควิดสิบเก้าที่บอกว่าได้รับเสียงชื่นชมตอนนี้มันก็ดีเหมือนกัน
เพราะว่าต้องบอกว่าในประเทศเรานะไม่มีพบผู้ป่วยรายใหม่มาครบ ยี่สิบสาม วัน
คือเมื่อวานนี้แหละถ้านับวันนี้ก็ยี่สิบสี่เดี๋ยวรอช่วงเที่ยงคงมีการแถลงข่าวอีกทีหนึ่งนะฮะ
แล้วก็มีคนที่ป่วยรักษาหายเพิ่มไปอีกสามรายแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ก็อยากให้เป็นอย่างนี้กันต่อไปนะจะได้ออกไปท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุข

แล้วก็รอให้ถึงยี่สิบแปดวันใช่ไหม